น้ำป่าที่เพชรบูรณ์ใช่ไหมคะ ทีนี้มาดูเรื่องของน้ำที่อ่างทองกันหน่อยค่ะ ใช่ครับ
คุณผู้ชมน้ำจากแม่น้ำเจ้าพญาเนี่ยนะคะมันเอ่อล้นตลิ่ง
แล้วก็เข้าท่วมพื้นที่จราเข้ร้องรวมถึงถนนสายเอเชีย
ชาวบ้านแถวนั้นเขาเดือดร้อนมากนะคุณคือตอนนี้เขาบอกว่าที่บ้านอะ
นอนไม่ได้เลยต้องมาอาศัยนอนอยู่ในรถค่ะ
เนี่ยดูนะคะบรรยากาศน้ำท่วมที่อ่างทองนะคะ
น้ำจากแม่น้ำเจ้าพญาไหลผ่านจังหวัดอ่างทอง
ตรงหน้าสารกลางจังหวัดอ่างทองวัดปริมาณน้ำเนี่ย
สูงเก้าเมตรยี่สิบห้าเซนลดลงสองเซนติเมตรจากระดับตลิ่งสิบเมตรเนี่ยนะคะ
แล้วก็มีน้ำไหลผ่าน สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
นี่ก็ทำให้น้ำมันเอ่อล้นตลิ่งแล้วก็ท่วมบ้านเรือนของชาวบ้าน
ที่พื้นที่หมู่สี่ตำบลจระเข้ร้องอำเภอชายโยของจังหวัดอ่างทอง
ถ้าเกิดว่าบ้านใครเป็นบ้านชั้นเดียวไม่ต้องพูดเลยคุณผู้ชม
เพราะว่าน้ำเนี่ยเกือบมิดหลังคาส่วนบ้านสองชั้นเนี่ย
ตอนนี้น้ำก็เกือบถึงชั้นบนแล้วนะคะชาวบ้านเขาเดือดร้อนมาก
จะต้องขนของขึ้นเรือแล้วก็เอาไปไว้บนถนน
นอนกันในรถนี่แหละค่ะเพราะว่าคันดินกั้นคลองชลประธาน
อยู่ขนานกับถนนทางหลวงชนบทสายอ่างทองสิงห์บุรี
บางจุดเนี่ยมันพังทลายลงมาก็ทำให้ถนนถูกน้ำท่วม
เป็นระยะทางหลายร้อยเมตรเลยนะคะแล้วพื้นที่น้ำท่วมเนี่ย
มันก็ขยายวงกว้างไปยังทุ่งนารวมถึงถนนสายเอเชีย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเอาดินไปถมไปถมไปถมทำเป็นคันกั้นน้ำ
คุณป้าลำไยช้างงามนะคะก็บอกว่าตอนนี้บ้านถูกน้ำท่วม
ไม่มีที่อยู่อาศัยเลยต้องมาอาศัยนอนในรถยนต์นี่แหละ
อยากให้หน่วยงานมาช่วยเหลือช่วยหน่อย
โดยเฉพาะการเอาเต็นต์มาให้ป้องกันแดดกันฝน
แล้วก็ต้องการห้องน้ำเพื่อที่จะถ่ายทุกข์ด้วย
นี่คือความเดือดร้อนความลำบากแล้วคุณดูสิขณะที่เอารถไปจอด
น้ำมันก็ยังเจิ่งอยู่อะค่ะท่วมบางจุดครึ่งล้อ
อันนี้รถที่จอดอยู่ที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้
เอามาไว้บนถนนในที่สูงหน่อยน้ำมันก็ไม่ท่วมนะคะ
นี่คือที่อ่างทองทีนี้เดี๋ยวจะพาไปดูที่อายุทยากันหน่อยค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราไปสำรวจพื้นที่เศรษฐกิจ
ตรงตลาดสดตลาดเก่าร้อยปีตลาดท่าเรือ
อยู่ที่อำเภอท่าเรือร้านรวงต่างเนี่ยนะ
โดนน้ำท่วมตั้งแต่ ยี่สิบเก้า กันยาที่ผ่านมา
แล้วถามว่ามันลดลงหรือยังยังค่ะ
ยังไม่มีทีท่าจะลดลงเลยนะคะ
พ่อค้าแม่ค้าก็โอดควรเหลือเกินว่าโอ้
มันกระทบหนักเหลือเกินขายของไม่ได้มาเกือบอาทิตย์แล้ว
เราไปคุยกับพ่อค้าที่เขาขายเสื้อผ้า
ก็บอกว่าต้องตามสถานการณ์น้ำตลอดเลย
แล้ววันนี้น้ำก็เพิ่มสูงขึ้นอีก
จากเดิมเนี่ยนะสิบเซนก็มาคือมันเพิ่มสูงขึ้นมาสิบเซน

ตอนนี้ค่ะจะออกไปข้างนอกก็ไม่ได้
ต้องอยู่เฝ้าร้านแล้วใช้ชีวิตอย่างลำบากมากเลย
ก็เลยถามไงพี่ตั้งแต่น้ำท่วมมาเนี่ยนะคะ
คือมีหน่วยงานไหนเข้ามาช่วยเหลือหรือยัง
พี่เขาสายหน้ายังไม่มีใครมาช่วยเหลือเลยนะคะ

นะครับ ประมาณ เก้าสิบ ครับ อืม เก้าเซนเก้าเซน อืม เก้าเซนจากเมื่อวานครับ อืม ครับผม

ก็ถือว่าสภาพก็ที่เห็นนี่แหละครับ
ถามว่าลำบากไหมมันก็ลำบากนะครับ

เนี่ยค่ะลำบากแล้วก็ต้องมาอยู่แบบนี้คุณผู้ชม
ส่วนหน้าจอที่ให้คุณผู้ชมดูเนี่ยนะคะ
จะให้คุณผู้ชมดูเกี่ยวกับเรื่อง
พายุหมายเลขสิบเจ็ดไลออนร็อกกันหน่อยค่ะ
ชื่อนี้เนี่ยฮ่องกงเขาตั้งชื่อนะ
เราก็ไปสอบถามข้อมูลจากทีมกรุ๊ป
ที่เขามีประสบการณ์ด้านการจัดการน้ำ

เดิมเนี่ยเขาคาดการณ์กันไว้ เจ็ดถึงเก้า ตุลาใช่ไหมคะ
แต่ทีนี้เมื่อวานคุณสืบสกุลก็บอกก่อนไง
มันจะอ้อมพายุมันจะอ้อมไปก่อน

ก่อนที่จะมาขึ้นที่เมืองวินของเวียดนาม
ทีนี้พอมารวมตัวกันช้าเนี่ย
มันมีสิ่งหนึ่งที่ก็น่ากังวลเหมือนกัน
เพราะพอมารวมกันช้าเวลาเข้าไทยเนี่ย
ทีมกรุ๊ปบอกว่าจะมีพลังมากพอ
เพราะว่าพายุมันจะมารวมกับร่องความกดอากาศต่ำ
หรือว่าร่องฝนที่พาดผ่านบ้านเราอยู่

บ้านเราฝนตกหนักทันทีนะครับ

เพราะว่าจะเข้าไทยที่นครพนมระหว่าง สิบเอ็ดถึงสิบสอง ตุลาคมนี้เนี่ยนะคะ
ฝนจะตกหนักจังหวัดอย่างบึงกาลอย่างอุดร
นครพนมอันนี้ต้องรอติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเลยนะคะ